อาการดีขึ้นมากค่ะ คือคือเราทำตัวเหมือนคนปกติอะถึงแม้เราจะเป็นคนป่วยแต่ว่าเราไม่อยากทำตัวเป็นคนป่วย
เราก็พยายามทำตัวให้เหมือนคนทั่วไปได้ให้มากที่สุด มันขึ้นอยู่กับใจด้วยเราพยายามทำใจให้เข้มแข็ง
เราก็ฝึกฝึกใจมานานมากเลยตั้งแต่ป่วยหนักก็ยกยกจิตใจขึ้นมาได้ระดับนิดนึง
เห็นว่าหลายโรครุมเรานี่เป็นอะไรบ้างครับ โอ้เยอะค่ะน้อง
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็จะมีโรคแทรกนะคะเป็นโรคความดันเป็นโรคไตนะคะต้องฟอกเลือด

เราจะต้องไปถ่ายตามที่ต่างที่มันร้อนมาก
แล้วก็เผชิญกับอะไรหลายอย่าง

ความสามารถเนี่ยมันไม่เท่าเดิม

เพราะฉะนั้นบทที่ที่ผู้จัดกรุณาให้เล่น
ก็คือบทที่แบบว่าไม่ต้องไป

ก็อยู่ในเมืองกรุงมากกว่าอย่างนี้ ค่ะค่ะ

ก็กรุณาให้เล่นเป็น

ค่ะ ตอนนี้มีละครกี่เรื่องอะคะที่เรา โอ้ยละครไม่ไม่มีเยอะค่ะ

มีผู้จัด ที่ที่ยังจำกันได้นะคะ

ไม่หายค่ะโรคมันไม่หายเพียงแต่ว่า
มันสามารถที่จะทรงตัวอยู่ได้

วันละห้า สี่ห้าชั่วโมงไปก็ว่าไป

อยากบอกทุกคนที่เป็นโรคเยอะๆแบบปุ๊กกี้อะคือคือดูหน้าอย่างเงี้ยเหมือนไม่เป็นโรคใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นโรคโรคทุกโรคทุก
ทรมานแต่ถ้าเราเราฝึกจิตใจให้มันนิ่งให้มันแบบไม่ต้อง
ไม่ต้องทุกข์มาก เราก็อยู่อย่างมีความสุขได้ ธรรมะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยแบบนี้เอาธรรมะเข้าช่วยด้วยไหมคะ

เวลามันอาการมันกำเริบพร้อมกันนะคะ

พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แบบนี้ต้องแบบไปเดินแบบพบหมอตลอดเลยไหมครับหรือว่าทุกวันเลย ไม่เดินค่ะนั่งรถ
พบแพทย์เนี่ย คือเวลาเราฟอกเลือดนอนอยู่บนเตียงเนี่ยที่ศิริราชเนี่ยจะมีแพทย์เดินมาหาเราที่เตียงค่ะนั่นก็คือการพบแพทย์พี่พี่ฟื้นตัวขึ้นมาเพราะบุคลากรของศิริราช เขา
เพราะว่าคนข้างเตียง นอนฟอกเลือดกลับบ้านไปก็ตายอย่างนี้

เห็นยิ้มล่าเริงอย่างนี้มันก็อาจจะไม่รู้จะไปเมื่อไหร่
เพราะทุกวันนี้ก็ทำชีวิตให้มันมีค่าที่สุด
แต่เราได้กำลังใจดีใช่ไหมครับจากเพื่อนที่

อย่างเช่นรัฐกล้าวอย่างนี้เขาก็ไม่เคยไม่เคยทิ้งเลย
เขาก็จะไลน์มาถามสารทุกข์สุขดิบอย่างนี้นะ
เป็นน้องที่รักมากนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนกลุ่มคนในวงการหลายคน
ที่ที่ถึงแม้ปุ๊กกี้จะออกจากวงการไปพักนึง เจ็ดแปด ปี
ไม่เคยออกทีวีเลยอย่างนี้แต่เขาก็เขาก็ยังดีกับเรา
ก็จะได้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า
เวลาเราตกคือตกนี่หมายความว่าเจ็บหนักนะคะ
คือปุ๊กกี้ไม่เคยคิดว่าการที่ไม่ได้มีละครเล่นแล้วเป็นปมด้อย
ไม่เคยคิดนะคะแต่ว่าตกนี่คือแบบว่าชีวิตตกด้วยความที่ป่วยหนักเนี่ย
เพื่อนก็ไม่ทิ้งเราค่ะหลายคนค่ะ
น้องท็อปดารณีนุษย์อย่างนี้น่ารักมาก

เรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ มีรายได้จากการเล่นละครอย่างเดียว เออ
เป็นคนเก็บตังค์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะคะ
ก็เก็บตังค์ในวงการบันเทิงได้เยอะพอสมควรเลยล่ะ

แต่ว่ามันก็เอามารักษาตัวเยอะมากเหมือนกัน
ในระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ไม่ได้มีงานเลยค่ะ
ก็เอามารักษาตัวแต่ว่าก็เป็นคนไม่ประมาทกับชีวิต
ก็ยังยังเอาสมบัติที่มีอยู่ไปซื้ออะไรมา
ก็ทำให้เงินมันงอกเงยเพราะว่าใช้เงินเยอะมาก

มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยไหมครับหรือว่าเราไม่ต้องการ
มีครั้งหนึ่งน้องท็อปไปเรียรัยเพื่อน
อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเอามาให้ ประมาณ
ตั้งแต่ปีแรกที่ป่วยเลยนะคะ ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทคือ
คือเงินตอนนั้นมันยังไม่ได้เดือดร้อนเลยนะคะ
แต่ว่าเขาอุตส่าห์เอามาให้เราก็เรารับด้วยความด้วยความเกรงใจอะ
แล้วก็ซึ้งในน้ำใจแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไง
จากทำบุญใส่บาทแผ่ส่วนกุศลให้กับทุกคนที่เขาจดชื่อมาค่ะ
ตอนนี้ค่ารักษายังแบบพอที่จะใช้จ่ายได้เหมือนเดิมไหม
เคยไม่เคยไม่พอนะคะมันก็มีมาตลอด
แล้วไอ้เงินห้าหมื่นที่เพื่อนช่วยมาเนี่ย
กี้ก็ไม่กล้าใช้มันไม่สบายใจจริง
ไม่เคยรับเงินจากใครฟรีแล้วมันไม่สบายใจ
ให้กับอโนชาวยอดบุตรมอบให้กับพี่พี่สาวเขาสองหมื่น
นีโน่ก็บอกว่าให้ให้เงินไปใช้ไม่ได้ให้ไปพิมพ์หนังสือ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เขาก็ดุเงินนั้นยังเก็บเป็นขวัญถุงอยู่เลยค่ะ
ทราบซึ้งแล้วสิ่งนั้นเป็นน้ำทิพย์ชะโลมใจ
มันเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงเราว่ายังมีเพื่อนที่เขาห่วงใยเรา
ค่ะ พี่ใช้เวลารักษาตัวมานาน
ตั้งแต่เริ่มป่วยเลยสิบเอ็ดปี
ไม่ออกทีวีเลยเจ็ดปีเจ็ดแปดปีเพิ่งมาหลังเนี่ยค่ะ
ปีที่แปด เก้า สิบเนี่ยเพิ่งมาออกบ้างค่ะ

แข็งตั้งแต่ ตั้งแต่ปีที่ประมาณปีที่ห้าที่หกแล้ว
คือมันมันคิดอยากตายเลยนะเพราะว่าคนเคยทำงานเจ็ดวันนะคะ
แล้วอยู่ดีนั่งเฉยเดินไม่ได้ต้องนั่งวิวแชร์หนึ่งปี
เนื่องจากมันมันซุดมากค่ะตาก็มองไม่เห็นจะบอดอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันแย่มากเลยอะค่ะแต่ว่าเรากลับมาด้วยด้วยด้วยกำลังใจด้วยธรรมะ
ด้วยน้ำใจของเพื่อนๆของพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ยืนอยู่ได้มัน
มันไม่มีอะไรเหนือความสามารถของมนุษย์ถ้ามันมีความตั้งใจ
มากพูดพูดตอนนี้ชั่วโมงนึงยังไม่จบ
เพราะว่าโรคไตกินผักเขียวก็ไม่ได้ต้องกินผักสีขาว
อะไรอย่างนี้กินข้าวกล้องมีธัญพืชก็ไม่ได้
กินอะไรไม่ได้ แทบจะกินอะไรไม่ได้
เพราะว่าอาหารมันมีฟอสฟอรัสและโปรตัสเซียมอยู่แทบจะทุกชนิด
แต่ว่าโรคไตไม่ถูกกับฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม

อยากจะขอบคุณอะไรคนในวงการไหมครับที่ยื่นมือ
ก็ยังเป็นห่วงเราหรือคิดถึงเรา
ก็ตั้งแต่ปีแรกที่ป่วยที่เขาให้เงินแบบเรียรัยกันมา

มันเหมือนกับต้นไม้ที่กำลังจะตาย

สิ่งเหล่านี้มันแบบเงินไม่ได้มากมายนะคะ
แต่ว่าที่มากมายคือน้ำใจ
ที่น้องท็อปเขาไปเรียรัยเพื่อนมาค่ะ